บอกเลยว่าขอทวงสิทธิ์ความเป็นน้องคนเล็กของบ้าน

ทั้งหลายเนี่ยมารุมมาตุ้มรุมรักกันใช่ไหมคุณ

เห็นว่าแจกของขวัญกันใหญ่เลย

คนไหนมากที่สุด แต่ทว่าเมื่อวานอีเวนต์ล่าสุด พอเราไป
แต่ถ้าว่าเมื่อวาน
บอกว่าเดี๋ยวจะตั้งกล้องวงจรปิดในบ้านนะคะ
ไม่อยากให้สาวคนไหนเข้ามาในบ้านเลย
เพราะว่าอะไรพี่แจ๊คน้องเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดว่าเฮียเนี่ยมีแฟน
จะไม่ได้รักจะไม่รักน้องและจะไม่พาน้องไปเที่ยวอีก
หนักข้อเข้าสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มานี่ไง
น้ำตาไหลเป็นเม็ดเลยค่ะ คุณผู้ชม ไปดูหน่อย จ้า ร้องไห้ไม่อยากให้พี่มี แฟนโอ้ยเอ็นดูลูกอะไปดูเลยค่ะ
เออเออไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีอยู่กับวันใหม่เล่นกับวันใหม่ โอ้โห
วเล่นโง่พี่ๆก็แซวเล่น
พี่เขาแซวเล่นโอเคไม่มีแท็กแท็กแท็กแท็กแท็กแท็กแท็กแท็ก

โอเคโอเคของมัน

รู้เรื่องแล้วไงให้ข้าวโพดให้มันเผาเนี่ย

แล้วทำไงอะพี่แจ๊คอย่างนี้เฮียต้องโสดขึ้นคานไปอะสิ
ไม่หรอกเดี๋ยวเฮียก็มีก็พาไปนอกบ้านไงเข้าบ้านไม่
โตหน่อยจะเข้าใจนะลูกนะสงสารเฮียนิดนึง